ต่อกันที่ข่าวนี้ครับไปดูที่เรื่องราวของเมียคนหนึ่ง
เขาสุดทนมากเลยนะฮะเจอผัวเมาอารวาสกันร่วมปี
ชอบใช้ไปซื้อเหล้าแล้วก็ทะเลาะกันโดนตบตีอะไรแบบนี้ฮะ
สุดท้ายมันเก็บกฎมานานนะฮะมันบันดาลโทษะ
เดินไปหยิบไม้ตีพริกหรือว่าสากะเบือเนี่ยฮะไปทุบหัว
ผัวนับครั้งไม่ถ้วนยังไม่หนำใจนะความโกรธแค้นยังไม่หาย
เอามีดปาดคอซะเลยสุดท้ายผัวตายคาที่ครับ
แล้วก็รอมอบตัวกับตำรวจนะครับ
ช่วงสายวันนี้ฮะตำรวจสภโพชัยที่ร้อย
นำตัวนางเลื่อมทองนิมรดาอายุห้าสิบสองปี
ซึ่งตกเป็นผู้ต้องหาที่ฆ่าผัวตัวเองนะฮะ
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพ

ไป ทำร้ายสามีตัวเอง
คือนายพีรพงศ์นิรดาอายุห้าสิบปี
แล้วก็เอามีดปาดคออีก

ที่ตัวหลังจากนั้นเอามีดเนี่ยฟันที่ไทยทอ
เป็นแผลชะกันสุดท้ายก็เสียชีวิตอยู่หน้าบ้าน
นะฮะนางเลื่อมทองบอกว่าก็อยู่กินกันมาโอ้ย
สิบปีนะนิสัยของสามีเนี่ยเป็นคนติดเหล้าอย่างหนักเลย
กินทุกวันแม้กระทั่งออกไปรับจ้างทำสวน
กรีดยางก็ต้องกินกลับมาที่บ้านก็ใช้ตัว
เขาเนี่ยออกไปซื้อเหล้าให้กินถ้าขัดคำสั่งนะ
โดนด่าถ้อยคำหยาบคายเป็นประจำคุณผู้ชมเขาทนมากนะ
สิบปีนี้สามเดือนก่อนเคยถูกสามีเอามีดขู่จะฆ่าหลายรอบ
ครูอารวาสทุกคนที่ขวางหน้าจนลูกสาวกับลูกชายอยู่ไม่ได้
หนีเข้ากรุงเทพไปเลยครับ เหลือแม่ไว้
เหลือแม่ไว้กับพ่อหลังก่อเหตุแล้วเขาก็ต้องถูกดำเนินคดีตอนนี้
เสียใจเหมือนกันค่ะอยากขอโทษสามีเหมือนกัน
ถ้าย้อนกลับไปได้คงจะไม่ทำแบบนี้นะฮะ
คงไม่ทำให้สามีถึงตายยอมรับว่าทำไปเพราะว่ามัน
มันเหลืออดจริงนะฮะคนมันเก็บกฎมากเลยครับ
ทางด้านลูกชายนายอัฐการรู้ข่าวก็บอกว่าโอ้โห
จริงแล้วตัวเขาเนี่ยนะเป็นลูกของของสามีเก่านะฮะ
ของของแม่เขาโดยนายพีรพงศ์เนี่ยเป็นพ่อเลี้ยงนะ
นิสัยของพ่อเลี้ยงเป็นคนเจ้าอารมณ์เมาแล้วชอบโมโห
ทำร้ายดุดาเป็นประจำส่วนแม่เนี่ยมีอาการทางประสาทร่วมมาก่อนแล้ว
เคยพาแม่ไปรักษากินยาระงับประสาทต่อเนื่องเป็นสิบปี
เรื่องที่เกิดขึ้นเข้าใจหัวอกของแม่เหมือนกัน
เพราะแม่คงทนไม่ไหวจริงจึงก่อเหตุฆ่าพ่อเลี้ยงขึ้นมา
ส่วนเพื่อนบ้านรู้สึกเสียใจเหมือนกันที่นางเลื่อมทองก่อเหตุแล้วก็ถูกดำเนินคดี
เพราะจริงแล้วนางเลื่อมทองนั้นเป็นคนสติไม่ดีอยู่แล้ว
นะฮะแต่เป็นคนดีไม่มีพิษมีภัยกับใครเลย
ไม่เคยทำร้ายใครมาก่อนด้วยนะฮะขณะที่ศพของผู้ตาย
ครอบครัวก็มีการติดต่อรับกลับไปบำเพ็ญกุศลแล้วนะฮะเมื่อเย็นของเมื่อวาน
เพราะที่บ้านนั้นฐานะไม่ได้ร่ำรวยอะไรก็เลยรีบดำเนินการไป
ตั้งแต่เมื่อวานนี้ก็ชาปนกิจไปเรียบร้อยส่วนคดีก็เป็นไปตามกระบวนการของกฎหมายนะครับ